คุณผู้ชมคะจนถึงวินาทีนี้คนไทยข้อนประเทศเนี่ย
น่าจะไม่มีใครไม่รู้จักผู้ชายที่ชื่อว่ามงคลกิจสุขสินธารานนท์
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิลัยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหโด่งดังมากเลยนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการโพสต์คลิปคลิปหนึ่ง
จริงแล้วเนี่ยคลิปเนี่ยทำมาตั้งแต่กุมภาแล้วนะ
พอคลิปนี้เนี่ยออกมาอีกครั้งโอ้โห
สิทธิ์เก่าสิทธิ์ปัจจุบันที่คุณมงคลกิจเคยเรียนก็คือ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ

ลักษณะของคลิป ก็คือเหมือนอวด อ้าง สรรพคุณของ ตัวเอง นะฮะ พี่ไม่ ค่อยใช้ลูกน้องนะฮะค่ะ
ว่าผมเนี่ยนะเป็นนักเลงปกติผมไม่ค่อยใช้ลูกน้องหรอก
ผมจะทำอะไรผมทำด้วยตัวผมเอง

สมัยเรียนผมมีอาชีพเป็นนักเลงนะคือพยายามบอก
มีเรื่อง ชกต่อยทุกวันนะฮะชกต่อยทุกวันเป็นอาชีพ แล้วคือสิ่งที่มันตามมาเนี่ยทั้งผู้ บริหารก็ดี
นักศึกษาที่มันเป็นปัจจุบันก็ดี
นักศึกษาสิทธิ์เก่าก็ดีโอ้โหจวกยับเลยนะคะ
วันนี้ ล่าสุดค่ะ คุณมงคลกิจไป เลยค่ะนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยที่ จะมีเรื่องกัน
ไปถิ่นเก่า โอ้โห แล้วน้องๆอะ เข้าแถวรอเลยไม่ใช่ต้อนรับนะ ค่ะ คนรอเจอ
รอไล่ค่ะรอโหอยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมนี่แหละคุณผู้ชมดูเองนะคะแล้วก็ตีความกันเอาเอง
สุดแต่ใจจะไขวคว้านะคะว่าเนี่ยเป็นการต้อนรับหรือว่าเป็นการโหไล่นะคะ
ซึ่งเป็นคนเดียวของพักที่เตรียมที่จะเข้าสภา
นี่คุณดูซะสภาพคือน้องสิทธิ์ของมจพมาทุบรถแบบนี้ค่ะ
คุณมงคลกิจวันนี้เดินทางไปตั้งใจที่จะไปขอโทษ
ขอขมาคณะผู้บริหารของมจพ.
แล้วก็ไปขอขมาพระบรมราชานุสวรีพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
ก่อนหน้านี้นายมงคลกิจได้มีการเดินทางไปพบกับคณาจารย์ผู้บริหารของสถาบัน
เพื่อขอขมาหลังจากที่มีคลิปที่ฉันบอกไปเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์
พูดจานลักษณะคือล่วงเกินจาบจ้วง
จนทำให้สถาบันเสื่อมเสียชื่อเสียง
ท่ามกลางสิทธิ์เก่าและสิทธิ์ปัจจุบันที่มารอกันเยอะแบบนี้
ค่ะ อันนี้คือคลิปต้นเหตุต้นเรื่อง
หนึ่งนักข่าวของเราไปพูดคุยนายมงคลกิจ
บอกว่าคลิปวิดีโอจริงแล้วที่พูดพาดพิงถึงสถาบัน
จนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงมันเกิดขึ้นตั้งแต่๒๒กุมภาแล้ว
ตัวเองได้มีการไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
เป็นการไลฟ์ช่วงก่อนหาเสียงเลือกตั้ง
เรื่องนี้จริงมันจบไปแล้วคลิปนี้มันก็หายไปแล้ว
คุณมงคลกิจเชื่อว่า มีสื่อมวลชนฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล
ตั้งใจนำคลิปนี้มาตัดต่อให้เนื้อหาสาระมันสั้นลง
เอาบางบริบทมาปล่อยทำให้เกิดการเข้าใจผิด
จนกระทั่งตัวเองได้รับความเสียหาย
ซึ่งก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมคะ
ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้ว

คุณมงคลกิจบอกแบบนี้นะคะแต่น่าจะเยอะอยู่นะ
ทีนี้คุณวรวิทย์จตุรพาณิชย์รองอธิบดีฝ่ายบริหาร

หลังจากที่เกิดคลิปนี้ไปสถาบันก็ไม่สบายใจ
กับข้อความที่มงคลกิจพูดออกไป
และการที่มงคลกิจมาขอโทษแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
อยากให้เรื่องนี้จบสถาบันให้อภัย
ก็ดูเหมือนว่าลักษณะการพูดคุยจะจบลงด้วยดีนะคะ
แต่ไม่เลยค่ะคุณผู้ชม ภูมิใจนำเสนอช็อตนี้มาก
เพราะว่าขณะที่สื่อมวลชนกำลังสัมภาษณ์
ปรากฏว่ามีสิทธิ์เก่าแล้วก็สิทธิ์ปัจจุบันมาดักรอ
เฝ้าดูการตอบคำถามของมงคลกิจ
ก่อนที่จะเดินกลับมาที่มงคลกิจแล้วถามว่าสิ่งที่คุณพูดไปเนี่ย
สิ่งที่คุณพูดไปเนี่ยคุณจะรับผิดชอบ
สิ่งที่ทำให้สถาบันเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ยังไง
แล้วผมจะไว้ใจคนแบบคุณได้ยังไง
ให้ไปทำหน้าที่แทนราษดร

คุณ ทะเลาะกับห้องอื่นทั้งที่ความเป็นจริงแล้วพวกเราไม่เคยทะเลาะกันเลย
อย่างนี้ถ้าของคุณโกหกจริงไหมครับ
คุณคือสอสอคุณคือสภาผู้แทนราษฎร
ถ้าคุณโกหกประชาชนตั้งแต่ตอนนี้
เราจะไว้ใจคุณในทำงานในสภาได้อย่างไรครับ
ถ้าคุณเป็นสอสอแล้วคุณโกหกตั้งแต่ตอนนี้
แล้วผมจะไว้ใจให้คุณไปทำหน้าที่
ในสภาผู้แทนราชดรอันทรงเกียรติได้อย่างไรอย่างไร
ปัจจุบันถามคุณมงคลกิจนะคะ
คุณมงคลกิจสิ่งที่ทำได้ก็คือยิ้มเจือนค่ะ
แล้วก็พูดด้วยถ้อยคำสุภาพบอกว่า
ผมได้แถลงไปแล้วผมขอโทษ

จากนั้นมงคลกิจก็เดินออกมาขอขมาที่พระบรมราชานุสวรี
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ บรรดาเสียงโห่ร้องของน้องๆมจพจบข่าวค่ะ